แต่เรื่องที่อยากจะให้คุณผู้ชมไปช่วยกันดูเนี่ย

ไปใช่ไหมคะแล้วก็ไปบ่อยๆด้วย เอ้ยคุณต้องไป แล้วแหละ งาน เนี้ย อยากไปผมยังไม่เคยไปเลย พะเยาอะจริง ๆมีคนมาเล่าให้ผมฟัง แต่ผมไม่อยากไปเอาเห รอคะ คุณเล่า เหมือนคุณ ไปเองอ๋อ ค่ะเพราะฉะนั้นคุณเตรียมตัวให้ดีจะพาคุณไปที่นี่นะคะ
ที่ตำบลต่อมจังหวัดพะเยาชาวบ้านบอกว่าไปเจอเศียรพระพุทธรูปอายุเกือบห้าร้อยปีอยู่กลางต้นโพคุณผู้ชม เฮ้ยมันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงอะไปดูค่ะ นี่ไงนี่ไงคะ เหรอ โอ้ พอโผล่พรวดออกมา
คือนี่คือต้นโพต้นโพใหญ่ด้วย
แล้วสังเกตตรงกลางเนี่ยนะคะจะมีพระพุทธรูปที่ค่อนข้างที่จะเก่าแก่แล้ว
มองเผินนี่แทบจะมองไม่เห็นนะคะ
ต้องไปสังเกตใกล้ใกล้เนี่ยค่ะ
อยู่ภายในวัดบ้านต่อมใต้หมู่สามบ้านสรรหนองเหนียว
ตะมนตอมอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาวัดนี้นะก็ต้องมาแวะที่ต้นโพนี่แหละ ค่ะ
มาเพื่อมาดูความแปลกของต้นโพที่มีเสียงพระพุทธรูปโผล่อยู่ตรงกลางแบบนี้
อย่าเพิ่งคิดว่านี่คือเรื่องมหัศจรรย์อะไรว่าพระพุทธรูปโผล่มาแบบไหน
จริงต้องบอกว่าเป็นฝีมือมนุษย์นี่แหละค่ะ โดยทางพระอธิการทองสุขเจ้าอาวาสวัดต่อมใต้
ท่านบอกว่าต้นโพต้นนี้นะเป็นต้นโพโบราณ
ตามประวัติที่ถูกบันทึกเอาไว้บอกว่าต้นโพต้นนี้อายุไม่ต่ำกว่า สี่ร้อยเก้าสิบห้า ปี
ห้าร้อยปีขึ้นไปนู่นเลยสมัยก่อนเนี่ยนะคะชาวบ้านเขาก็ชอบนำพวกวัตถุมงคลต่าง
เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางศาสนาเอามาวางเอาไว้ใต้ต้นโพตามความเชื่อ
ก็วางเอาไว้ทับถมทับถมกันมาเรื่อยเรื่อยครับพอต้นโพมันเติบโตงอกงาม
มันก็เหมือนกับว่า ทับไปทับวัตถุโบราณต่าง
มันก็เลยเหมือนกับว่ามีพระพุทธรูปโผล่มากลางต้นแบบนี้
พอล่วงเวลาไปแบบนี้คุณผู้ชมหลายหลายคนที่เขาไม่เคยเห็นครับ
แล้วมาเห็นเขาก็รู้สึกตื่นตกใจว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร
บางคนไม่ได้มาอย่างเดียวยังไงมาขอโชคขอลาบ
เขาก็เชื่อว่าเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะปฏิสถานนะ
อยู่ที่ต้นโพแบบนี้เป็นเรื่องแปลกเขาก็เลยมาขอตามความเชื่อครับ
พระท่านก็บอกว่ามันก็ห้ามกันไม่ได้อะเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคล
ก็แล้วแต่วิจารณญาณละกันใครอยากจะมาดูมาถ่ายรูปว่าเป็นของแปลกก็ได้
หรือใครอยากจะให้มาเป็นที่ผึ่งทางใจก่อนแล้วแต่
แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่ามันแหมช่างเข้ากันลงล็อกจริง ยังไง
ก็คือวัดแห่งนี้เนี่ยนะคะวัดบ้านต่อมใต้อืม
มีเจ้าปลาไหลเงินปลาไหลทองที่เราเคยนำเสนอไปเนี่ย
อยู่ที่นี่ด้วย คุณใบตองคุณเล่าเอง เออ เหรอ จำได้แล้ว เอง
มีน่าล่ะผมดูไปเรื่อยนะผมเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่ตรงนี้
อีกจุดหนึ่ง มันเป็นจุดที่คุ้นตา เออมันคุ้น
มันเป็นบ่อ เป็นบ่อ เป็นบ่อเลี้ยงปลาไหลเงินปลาไหลทอง
พระอธิการท่านเจ้าอาวาส จำได้ใช่ไหมคะ นี่นี่นี่เห็นไหมนี่ฟินไปเลย
ต้องตาไวนิดนึง นี่ นี่นี่นี่ เห็นไหม
เห็นไอ้บ่อฟ้านั่นไหม ฟ้านี่แหละที่เลี้ยงปลาไหลเงินปลาไหลทองที่มี
ที่มีเรื่องราวตอนแรกที่แบบว่าได้ปลาไหลทองมาก่อนแล้วปลาไหลเงินตามมา
แล้วแถมมีเสียงพระพุทธรูปโผล่กลางต้นโพในวัดแห่งนี้ที่เดียวกันอีก

อยากไปใช่ไหม เอออยากพาเพื่อนไปด้วย

ไปกันหมดเลยเนี่ยแหละ ทำไมอะคะทำไมอยากพาไป

อยากพาทีมงานไปเที่ยวไปไหว้พระ

จริงคุณชนะ ชอบผมชอบชอบ
ไปถ้าไปพยาวก็ไปแวะที่นี่แล้วกัน

มีวัดวาอารามมีร้านอาหารอร่อยเยอะเลย